ครับสวัสดีพี่ๆนักข่าวทุกท่านนะฮะ

ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่มา ให้โอกาสนะครับ

เกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นของน้องแพรวานะฮะสิ่งแรกนะฮะก่อนอื่นนะครับที่
จะกล่าวก็คือว่าผมเนี่ยเป็นตัวแทนของราชสกุลนะฮะซึ่งได้มีการหารือกันนะฮะ
แล้วก็มอบหมายให้ผมเนี่ยเป็นคนพูดนะฮะ สื่อสารถึงพี่น้องแล้วก็สังคมไทยด้วยนะฮะ
ก็สิ่งแรกนะฮะก็ต้องกราบขอประทานโทษนะฮะกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ
ในเหตุการณ์ที่สังคมอาจจะไม่สบายใจนะครับในกรณีที่มีคนในราชสกุลบางคนนะฮะ
ท่านหนึ่งที่ไป ก่อเหตุหรือว่า ทำให้เกิดความ ในกรณีสะเทือนใจนะฮะ
กับสังคมแล้วก็สังคมอาจจะเป็นที่จับตานะฮะทางราชสกุลเนี่ย
ก็ต้องกราบขออภัยที่นี้มาอย่างสูงเลยนะครับเพราะว่า
จากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะฮะก็ต้องเรียนว่าในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะ ทางราชสกุลเนี่ยก็ผู้ใหญ่นะฮะ
หลายท่านก็ได้ถ่ายถามไปถึงครอบครัวของคุณแพรวาเกี่ยวกับ เรื่องเหตุการณ์ว่าเป็นยังไงบ้าง
อย่างนี้นะฮะมีการดำคดีไปถึงไหนแล้วชดใช้อะไรให้บ้างกับผู้เสียหายนะฮะ
ทางครอบครัวเนี่ยก็ได้แจ้งกลับมาทางผู้ใหญ่เนี่ยหลายครั้งเลยว่า เรื่องนี้ดำเนินการอยู่แล้วก็
ทางครอบครัวเนี่ยจัดการได้นะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็ทราบข่าวอย่างที่
พี่ๆนักข่าวแล้วก็ สังคมรับทราบว่าคดีเนี้ยในช่วงหนึ่งก็ได้มีการตัดสินในคดีอาญาไปแล้ว
นะตามที่เป็นข่าวนะครับรวมถึงคดีในศาลชั้นต้นด้วยนะครับ
ทางผู้ใหญ่ก็เข้าใจว่ามีการดำเนินการแล้วเพราะว่าก็ไม่ได้มีการ ทางครอบครัว
คุณแพรวาก็ไม่ได้มีการแจ้งต่อเนื่องอะไรนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะ
เมื่อวันที่สิบห้านะครับกรกฎาคมนะครับปีนี้เนี่ยนะฮะ
ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยพอดีเราทุกคนก็คงพอทราบว่าเกิด มีข่าวออกมาทางทีวีนะครับ
ว่า ผู้เสียหายเนี่ยยังไม่ได้รับในการชดใช้ค่าเสียหาย
ตามคำพิพากษาซึ่งคดีก็ยาวนานมาเก้าปีเนี่ยนะฮะทางผู้ใหญ่ในราชสกุลเนี่ย
ก็ร้อนใจนะครับไม่ได้วางใจไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะครับ
ก็เลยมีการนัดหาลือกันว่าใน เรื่องนี้จะทำอย่างไรเมื่อวันที่สิบห้านะฮะ
นัดกันเมื่อวันที่สิบห้านะครับก็นัดประชุมกันในวันที่สิบเจ็ดนะครับ
สิบเจ็ด กรกฎาคมนะฮะก็คือก็คือเมื่อวานนี้
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้ข้อสรุปแล้วก็ข้อยุติบางอย่างนะครับความจริง
ทางผู้ใหญ่เนี่ยอยากจะแถลงข่าวตั้งแต่เมื่อวานแต่ในช่วงหัวค่ำ
แต่เนื่องจากว่าจะไม่พร้อมอะไรหลาย ๆ เรื่องนะครับ ก็เลย มาถึง จุดที่เราจะต้องมาขอความกรุณาท่านในวันนี้นะฮะ
ส่วนที่อยากจะกราบเรียนก็คือว่า ในส่วนของคดีนะฮะที่ผ่านมาเนี่ย
ทางราชสกุลเนี่ยก็อยากจะเรียนชี้แจงว่า ได้ บอกกับครอบครัวน้องเสมอว่า
ให้ดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ไม่เคยช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนให้มีการหลีกเลี่ยงหรือว่าไม่ชำระ
ชดใช้ค่าเสียหายแต่อย่างใด แล้วก็บอกเสมอว่าให้เคารพตามคำพิพากษาของศาล นะครับ

ในในระหว่างที่เรานัดประชุมเนี่ยนะฮะ

แล้วก็ ให้
อยากให้ทุกท่านเข้าใจว่า

เป็นราชสกุลค่อนข้างใหญ่นะฮะ
ก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
นั้นก็อยากจะขอความเห็นใจและความกรุณาว่า
เราเนี่ยไม่ได้มีส่วนเลยจริงๆนะฮะ

แล้วก็ฝากไปยังท่านผู้เสียหายด้วย
ความจริงเมื่อกลางวันมีรายการทีวี

อยากจะเรียนเชิญทางผู้เสียหายมา

ยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ทางรายการนะฮะ

เพราะสิ่งที่กำลังจะเรียนต่อไปเนี้ย

ในฐานะที่ราชสกุลเนี่ย

ที่เสียบุคลากรสำคัญหลายท่านของประเทศ
นะฮะ ทางผู้ใหญ่

นะครับในความในสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ
ก็อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการต่อสู้คดีหรือว่าเดินทางเนี่ย
ค่อนข้างก็คงจะเสียไปเยอะแล้วแหละนะฮะ
ทางผู้ใหญ่ก็เลยคิดว่าในประเด็นนี้ในส่วนคำพิพากษาที่ต้องต่อสู้บังคับคดี
เพราะว่าในตอนที่ประชุมกันเนี่ย ยังเรียนเรียนอีกครั้งนะฮะขออนุญาตว่า
ตอนนั้นเนี่ยคุณแม่น้องแพรวายังไม่มีความเคลื่อนไหวออกมานะครับ
ก็คือสิ่งที่ได้ข้อสรุปอีกข้อหนึ่งก็คือว่า
ทางราชสกุลเห็นว่าขั้นตอนต่อไปในการดำเนินการทางกฎหมายเนี่ย
อาจจะต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ ใช้จ่ายบางส่วนนะครับ
ก็เลยมีความเห็นว่า อยากในฐานะที่เป็นคนหนึ่งของสังคม
แล้วอาจจะพอช่วยอะไรได้บ้างนะฮะ
ก็เลย มีมตินะฮะรวบรวมเงินนะครับได้จำนวนหนึ่งนะครับ
เป็นจำนวน ห้าแสนบาทนะครับ
ซึ่งขอเรียนตรงนี้ว่าห้าแสนบาทเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับคดีนะครับ
ผลของคดีตามคำพิพากษายังคงบังคับได้ตาม คำพิพากษา
ที่ศาลได้โปรดมีคำพิพากษาไว้แล้ว
แต่ส่วนเงินจำนวนนี้นะครับเป็นความตั้งใจของ คนในราชสกุลที่คิดว่า
ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคม
และอยากให้ความรู้สึกดีเนี่ยกลับมาอยู่ในสังคมด้วยนะครับ
แล้วก็เข้าใจว่าต้องใช้ค่าใช้จ่ายเพื่อติดตามบังคับคดีในขณะนั้นนะฮะ
ก็เลย รวบรวมเงินจำนวน ห้าแสน บาท
เงินจำนวนนี้เนี่ยขออนุญาตตั้งเป็นกองทุนนะฮะเพื่อมอบให้ผู้เสียหายนะครับ
โดยจะมอบให้ผู้เสียหายจริงอยากให้ท่านมาวันนี้
และให้ตัวแทนมารับไปเพื่อนำไปเป็นกองทุนในการใช้จ่าย
เพื่อติดตามบังคับคดีให้ได้รับชดใช้เงินตามคำพิพากษาของศาล นะครับอย่างเต็มที่นะครับไม่
เรียนอีกครั้งว่าไม่ได้เกี่ยวข้องเลยกับเงินที่ เป็นเงินตามคำพิพากษานะฮะ
ถือว่าเป็นน้ำใจและเป็นขวัญกำลังใจและเป็นความรู้สึกดี
ที่เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมก็อยากจะให้ร่วมต่อสู้ไปด้วยกัน
อันนี้ก็ฝากไว้นะฮะวันนี้ถ้าไม่มีตัวแทนทางญาติมาเลยนะฮะ
ก็เดี๋ยว ท่านสุชัยเนี่ย จะฝากไว้ที่ผมนะฮะแล้วก็จะดำเนินการต่อไปนะฮะ
ขอให้ญาติของผู้เสียหายนะฮะหรือนะฮะหรือผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับที่มีอำนาจ
นะครับหรือตัวแทนนะครับติดต่อมาได้ที่ผมนะฮะเบอร์โทรศัพท์
นะครับทนายนัทพลนะฮะเรายินดีไปมอบให้ถึงที่
แต่ว่าขอให้เงินก้อนนี้เป็นส่วนหนึ่งในการใช้จ่ายเพื่อดำเนินคดี
แล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายตามคำพิพากษาต่อไปนะครับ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
พลาดไปแล้วทำไปแล้วนะฮะด้วยความประมาทเลินเล่ออะไรก็แล้วแต่
แต่เมื่อมาถึงจุดนี้แล้วก็ขอให้น้องแพรวาเนี่ยออกมาขอโทษสังคมเนี่ยด้วยความจริงใจ
เพื่อให้เกิดความสบายใจขึ้นในสังคมนะ
เราเองเนี่ยไม่อยากเห็นความแตกแยกของพี่น้องประชาชนและสังคม
ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะเรียนฝากไว้อันนี้เป็นประเด็นส่วนตัวของ ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะ
ที่เราอาจจะได้เห็นข่าวไปแล้วว่า มีการให้ข่าวว่า ในเกี่ยวกับเรื่องการให้การแสดง การ วิจารณ์ในเรื่อง ที่เกิดขึ้นนะครับ
ท่านให้ข่าวไปเนี่ยท่านยืนยันนะครับให้ข่าวไปคือขอให้วิจารณ์ในเรื่องส่วนตัวอย่าเหมารวมทั้งราชสกุล
เหตุที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมขออนุญาตเรียนนะฮะว่าในวันที่เรานัดประชุมคือวันที่สิบห้าเนี่ย
ตอนนั้นนัดประชุมแล้วแต่ต้องรอเวลาเนื่องจากรอผู้ใหญ่หลายท่าน
ในวันที่สิบหกมีข้อความบางข้อความที่ท่านอาจจะเห็นแล้วไม่สบายใจ
ผมเชื่อว่าถ้าเป็นทุกท่านก็อาจจะไม่สบายใจ ขอให้ชิบหายทั้งโคตรอย่างนี้นะครับ
คง คนอ่านคง รู้สึกไม่ดี เลวทั้งโคตร
คำคำนี้เนี่ย อาจจะเป็นการวิจารณ์ที่รุนแรงและสะเทือน กับอารมณ์ของคนที่

เราทุกคนทุกท่านได้ยืนยันแล้วว่า ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่เคยสนับสนุนให้กระทำความผิดหรือหลบหนี
ทุกท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่เคยออกมาโต้เถียง และเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อปี ห้าสาม
ผู้ใหญ่ทุกท่านก็เงียบเพราะว่ามีคนทำผิดก็ไม่อยากให้เกิดความขัดแย้ง
ก็ได้แต่บอกคนในครอบคนในครอบครัวว่าให้ ดูแลรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำด้วย
แต่มาถึงปีนี้แล้วเนี่ย ถ้าท่านเห็นว่าถ้าปล่อยให้วิจารณ์หรือว่าแสดงความคิดเห็นโดยที่ไม่บอกกล่าวกันบ้างเนี่ย
หลายสิ่งอาจจะเกินเลยไปจนทำให้ ทั้งราชสกุลเนี่ยเสื่อมเสีย
วันนี้ฮะ โซเชียลอาจจะแสดงความคิดเห็นด้วยความรู้สึก เจ็บแค้นเสียใจ แต่วันหนึ่งพวกท่านจะลืมนะครับ เมื่อทุกอย่างผ่านไปพวกท่านจะลืมแต่สิ่งที่ปรากฏอยู่ในโซเชียลมันจะตราตรึงอยู่ในความรู้สึก ของคนที่ เป็นคนในครอบครัว ผมอะดูแลหลายท่านนะฮะก็รู้สึกว่าอ่านข่าวแล้วเสียใจแทนว่าคนดีๆอะแต่ถูก
รวม มันไม่น่าจะเกิดขึ้น ผมเป็นนักกฎหมายนะฮะเข้าใจเรื่องกระบวนการ sanction ของสังคมที่ทุกคนนะ อยากจะ sanction เพื่อบีบให้คนไม่ดีไม่มีที่ยืนพูดอย่างนี้ดีกว่า แต่การบีบให้คนดีไม่มีที่ยืนน่ะ ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคนที่ไม่เกี่ยวข้องด้วย เอาอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง บอกกับคนที่ ผ่านสื่อไปถึงคนที่ไม่เกี่ยวข้องไม่รู้อีเน่อีเหน่อีเน่ตาบอด
การที่จะแสดงความคิดเห็นเนี่ยก็ขอให้แยกแยะว่านั่นคือเรื่องส่วนตัว
ส่วนรวมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วก็ไม่เคยเข้าไปก้าวก่ายในทางคดี
มีแต่บอกให้คนในครอบครัวเนี่ยรับผิดแล้วก็ไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
และทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี นะครับซึ่งมาถึงจุดนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่า
คุณแม่คุณแพรวาเนี่ย ก็แสดงเจตนาที่จะนำทรัพย์สินของตัวเองเนี่ย
ออกมาเพื่อชำระหนี้แล้วนะครับซึ่งผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี
ในส่วนนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สุดสำหรับผู้เสียหาย
แม้ว่าขั้นตอนต่อจากนี้ไปอาจจะมีความยุ่งยากบ้าง
แต่อย่างน้อยเราก็ยืนยันได้ว่าผู้เสียหายจะได้รับการเยียวยาตามคำพิพากษาอย่างถึงที่สุด
และ เมื่อเราทราบแล้วแต่เจตนาในการมอบเช็คใบนี้เพื่อเป็นกองทุนในการติดตาม
เพื่อให้รับชดใช้เงินเป็นเจตนารมณ์ที่เกิดขึ้นก่อน
และเราได้ดำเนินการซื้อแคชเชียร์เช็คไปแล้ว
ดังนั้นแคชเชียร์เช็คใบนี้ก็ยังยืนยันที่จะมอบเพื่อเป็นกองทุนในการดำเนินการเพื่อ รับชำระหนี้
และค่าใช้จ่ายของผู้เสียหาย
ส่วนในกรณีที่ท่านให้สัมภาษณ์ไปนั้น
เนี่ยนะครับเมื่อกี้ผมเรียนแล้วว่าผู้ใหญ่ที่ท่านที่ให้สัมภาษณ์ไปเนี่ย
ท่านแค่แสดงข้อกังวล ก็อยากจะขอความกรุณาสำนักข่าว
ที่นำไปโพสต์ต่อหรือว่าขยายข่าวต่อ
ว่า ขู่ฟ้องคนที่วิจารณ์ คุณแพรวา
ต้องเรียนว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่ความจริงนะฮะ

เพราะว่าเรื่องนี้ผู้ใหญ่ไม่เคยพูด
และ ข่าวแรกที่ออกก็เป็นข่าวที่บอกเพียงแค่ว่า
ให้แยกแยะระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องส่วนรวม นะครับ
ส่วนตรงนี้เนี่ยก็อยากจะกราบขอโทษและกราบขอบพระคุณอีกครั้ง
แล้วก็กลับขอบพระคุณผู้เสียหายทุกท่านที่ ออกมาแสดงความรู้สึก
ทำให้เราได้รู้ว่าท่านยังไม่ได้รับชดใช้ค่าเสียหาย
ซึ่ง ตลอดระยะในหลังจากที่เราทราบข่าว
เราก็ได้ทางราชสกุลได้พูดคุยและผลักดันให้
ครอบครัวของคุณแพรวาเนี่ยดำเนินการชดใช้ตามคำพิพากษา นะครับ

ก็ขอให้ข่าวนี้นะครับเป็นเรื่องที่ณวันนี้แล้วกัน
เป็นเรื่องที่น่ายินดีของสังคมที่คนผิดก็ได้รับผิดได้รับโทษ

และผู้หลักผู้ใหญ่ก็มองเห็น แล้วก็เข้าใจโดยตลอด
ก็อยากจะขอความกรุณาว่าไม่อยากให้เป็นประเด็นในความขัดแย้งที่จะต่อเนื่องไปในระยะยาว
อยากจะขอความกรุณาว่าจบแค่นี้นะครับ
แล้วก็ต่างคนเราก็ต่างทำหน้าที่ที่ดีของตัวเองนะครับ
เราได้เห็นแล้วว่าผู้เสียหายจะได้รับชำระหนี้
จะได้รับชดใช้ค่าเสียหายแน่นอน